คุณผู้ชมครับในช่วงวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมาเป็นช่วงที่พระจันทร์เต็มดวงนะครับ
ถ้าหากมาถึงวันนี้ก็ เจ็ดแปด วันพอดี
ซึ่งนั่นหมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิในเมืองไทยของเราก็จะค่อยเย็นลงนะครับ
หมอกควันที่ก่อนหน้านี้เข้ามามีบทบาทในเมืองไทยของเราก็จะค่อยจางหายไป
ทีนี้มีหลายจุดหลายพื้นที่อาจจะต้องระวังเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ
รวมไปถึงสภาพอากาศที่จะส่งผลต่อสุขภาพรวมไปถึงการใช้ชีวิตก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกับอีสาน
นี่เป็นการคาดการณ์ฝุ่นละอองนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปจะสังเกตว่าสีเหลืองจะค่อยออกจากเมืองไทยของเราไป

นั่นหมายความว่าหลังจากนี้กระแสลมที่พัดเข้ามาในเมืองไทยค่อนข้างแรงเลยทีเดียว
ก็จะทำให้หลายจุดต้องระวังเรื่องของลมแรง
ใครจะจุดฟืนจุดไฟต้องระวังโดยเฉพาะอีสานตอนล่างนะครับ
ส่วนพื้นที่ภาคเหนือก็มีผลจากกระแสลมนะครับที่เคลื่อนที่ในระดับสูง
อากาศจะค่อนข้างร้อนอบอ้าวนะครับ
หลังจากนั้นก็จะมีฝนตกหนักฝนฟ้าขนอง
จุดอาจจะต้องระวังเรื่องของลูกเห็บด้วย
ส่วนนี้เป็นการเคลื่อนตัวของลมหนาวนะครับ
ที่จะค่อยมีการเคลื่อนตัวเข้ามาในบริเวณพื้นที่ทางอีสาน
ซึ่งจะทำให้อีสานนั้นค่อยเย็นลงอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งจะสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ
มีการเคลื่อนตัวของกระแสลมจากทิศตะวันออกเชียงเหนือมารวมกันตรงอ่าวตังเกียตรงนี้
ซึ่งเป็นจุดที่มีโอกาสที่จะเจอฝน
ใครที่อยู่ในบริเวณอีสานตอนบนอาจจะต้องระวังเรื่องของฝนที่จะมีบทบาทด้วย

สังเกตว่าภาคเหนือมีลุ้นว่าจะไปแตะอยู่ที่ประมาณสิบต้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ในช่วงกลางสัปดาห์หน้านี่คือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่ต้องจับตาอย่างต่อเนื่องนะครับ